ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราด
เมื่อวานนี้เนี่ยมีเหตุน้องสาวใช้มีดตัดสับปะรดฟันพี่ชายจนตาย
บอกว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินกันแม่เสียชีวิตก็แบ่งที่ดินเอาไว้ให้พี่น้อง
ทีนี้ที่ดินส่วนหนึ่งเนี่ยปลูกยางพาราไว้
แต่มันล้ำไปในที่ของพี่ซะเยอะอ่าอันนี้พี่อ่า

พี่ก็ตัดยงตัดยางไปพอของตัวเองจะตัดมั่ง

พี่ก็ตามมาดุดาทำลายข้าวของที่บ้านอยู่เป็นประจำ ค่ะ
แต่น้องอีกคนบอกไม่น่าจะใช่เรื่องนี้นะ
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการยืมเงินกัน

มันก็ชัดเจนของใครใครทำประโยชน์ได้อะไรแบบนี้
พี่ชายที่ตายก็ให้น้องที่เป็นผู้ต้องหานี่แหละ
ทำมาหากินด้วยซ้ำนะ
แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ ทางอ่า
เมื่อคืนก่อนนะพี่ชายเนี่ยบุกมาที่บ้านอีก

ทำลายอ่างบัวนะทำลายกระถางต้นไม้อะไรพวกนี้
จะมาถึงตัวบ้านอยู่แล้วก็เลยต้องถือมีดตัดสับปะรด

พอพี่มาถึงบ้านก็หลับหูหลับตาฟันไป ค่ะ
ลืมตาอีกทีเอาพี่วิ่งหนีไปแล้วก็ไปนอนตายอยู่กลางบ้านลานบ้านเนี่ยนะฮะ
ตกลงวันนี้ทางน้องสาวของผู้ตายและผู้ต้องหาเนี่ย
เขาก็มาจากกรุงเทพมาจัดงานศพพี่ชายนะ
เขาก็ให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ
ผู้ต้องหาในคดีนี้ชื่อนางอินทิราสาริกาอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ส่วนผู้ตายชื่อในเก่งสาริกาอายุห้าสิบปี
นางอินทิราผู้ต้องหาเป็นน้องสาวของในเก่งนะครับ
นางอินทิราใช้มีดตัดสับปะรดฟันในเก่งจนเสียชีวิตนะครับ
บอกว่าพี่ชายมาด่าทอหน้าบ้านนะจะมาทำร้าย
มีปัญหาเรื่องของที่ดินกันที่แม่แบ่งไว้ให้นะครับ
ก่อเหตุแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนนะก็ยืนรอมอบตัวอยู่
ส่วนนี้คือบรรยากาศงานศพนะฮะก็ค่อนข้างเงียบเหงานะครับ
มีญาติมีเพื่อนบ้านมาช่วยจัดเตรียมงานศพกันไม่กี่คนนะครับ
น้องสาวของผู้เสียชีวิต และน้องของผู้ต้องหา
เขาเป็นน้องคนสุดท้องนะครับมีกันสามคน
ชื่อว่านางธิดาสาริกาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
วันนี้ก็มาจัดการงานศพให้กับพี่ชาย
แล้วเธอก็เล่าว่าสาเหตุเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบมากกว่า
คงไม่ใช่เรื่องการแย่งที่ทำกินกันเพราะว่าที่ดินทั้งหมดที่มีอยู่สี่สิบไร่
ที่แม่แบ่งเอาไว้ให้เนี่ยนะ เป็นที่ดินสอปกรแม่แบ่งให้ทั้งสามคน
ซึ่ง ในสามคนนี้เนี่ย พี่ชายที่ตายกับตัวนางธิดาที่เป็นน้องคนสุดท้อง
ก็ยกให้นางอินทิราหมด ที่เป็นลูกคนกลางเนี่ยนะครับยกให้หมดให้ทำกินอยู่คนเดียว
พี่ชายที่เสียชีวิตเขาก็ไปรับจ้างทั่วไป ที่ดินของพี่ชายเองก็ให้พี่สาวที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ปปลูกสับปะรด แต่พี่สาวกับพี่ชายทะเลาะกันประจำ
แล้วคิดว่าที่ทะเลาะกันล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องการยืมเงินมากกว่า
เพราะพี่สาวร้อนเงินแล้วไม่มีส่งค่างวดรถยนต์
ก็เลยไปยืมพี่ชายตอนนั้นพี่ชายก็ไม่มีเงินนะ
แต่พี่ชายมีรถ ก็ให้ยืมรถไป ให้น้องสาวที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมาสี่หมื่น
แต่นางอินทิรา ไม่ได้ส่งมาสองงวดงวดละสองพันกว่าบาท
พี่ชายก็เลยมาทวงถามเพราะกลัวว่ารถจะถูกยึด
ทีนี้พอทวงถามบ่อยก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันมาตลอด
แล้วพี่ชายก็ปกติเป็นคนชอบดื่มเหล้า พอเมาแล้วก็ชอบมาดุด่าน้องสาว ค่ะ
นางอินทิราเคยโทรมาบอกว่าขอยืมเงิน นางธิดาหน่อยน้องสาวคนสุดท้องเนี่ย
ขอยืมเงินสี่หมื่นจะเอามาปิดยอดไฟแนนซ์รถยนต์สักทีนึง
จะได้ไปให้พี่ชายเบื่อจะฟังแล้วบ่นทุกวัน
เงินก็ไม่มีก็ขอยืมหน่อยได้ไหมสี่หมื่นซึ่งนางธิดาบอกว่า
เดี๋ยวสงกรานเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาบ้าน เดี๋ยวจะเอาเงินสี่หมื่นมาปิดไฟแนนซ์รถให้
แต่มันก็เกิดเหตุสลดเกิดขึ้นซะก่อน
ขัดใจกันเรื่องแค่ว่ารถเข้าไฟแนนซ์แล้วพี่ชายเขากลัวรถโดนยึดอะ เออเขาเขาไป มันเหลือสี่หมื่น อ๋อรถพี่ชายเขาเข้าไฟแนนซ์อยู่
ทีนี้มันขาดส่งพี่สาวไม่มีตังค์อะขาดส่งไปสองงวดคือสี่พันไอ้เราก็ไม่รู้
แต่เขาโทรไปเขาบอกเนี่ยการมีเงินไหมมีเงินไหมส่งเงินให้เจ๊หน่อย
จะไม่มีตังค์เลยพอดีฉันก็เพิ่งทำงานเพิ่งทำงานได้เดือนเดียว
เห็นก็บอกว่ายังไม่มีตังค์เลยยังเก็บเงินอยู่เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะไปโปะให้สงการนี้แหละ